เราก็จะสังเกตว่าเวลามีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
ก็จะมีเรื่องของพวกอิทธิฤทธิปฏิหาร
จริงหรือไม่จริงอันนี้เราไม่สามารถพิสูจน์กันได้
ส่วนใหญ่บางคนบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ไปเข้าฝันบ้าง
หรือว่าไปขุดแล้วนำต้นตะเคียนขึ้นมาไม่ได้บ้าง
หรือท้องฟ้าแปรปรวนบ้างฝนตกบ้างสลิงขาดบ้างอย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชม
วันนี้เราก็เลยรวบรวมเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่ตะเคียน
ที่เราเคยนำเสนอมาฝากคุณผู้ชม
ส่วนจะเป็นเรื่องราวยังไงบ้างนั้นตามไปดูค่ะ
มาเริ่มต้นที่อิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียน
ที่แรก ที่บ้านวังห้าง ตำบลนาแขม อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี
ณ ศาลต้นตะเคียนคู่ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า แม่ตะเคียนสองพี่น้อง
โดยที่ศาลแห่งนี้มีความแปลกนั่นก็คือ
ในจำนวนชุดไทยที่คนนำมาถวายนั้น มีชุดหนึ่งที่สะดุดตาชาวบ้าน
คือชุดเสื้อสายเดี่ยวสีแดงและกางเกงยีนขาสั้น
ซึ่งชุดนี้เป็นสิ่งที่เจ้าแม่ขอมา
นอกจากนี้ยังมีคนเห็นเจ้าแม่แบบจัดในตอนกลางวัน
ซึ่งก็คือคุณป้าท่านนี้คุณป้าเล่าว่า
ได้มาถางย่าเพื่อปรับพื้นที่สำหรับปลูกผัก
ซึ่งแปลงนาที่มาถางก็ติดกับต้นตะเคียน
โดยขณะที่ถางย่าอยู่ก็ได้ยินเสียงสุนัขหอนมาจากในป่า

คุณป้าจึงชวนเพื่อนกลับแต่เพื่อนไม่ยอมกลับ
แถมยังชวนเดินเข้าไปที่ต้นตะเคียนอีก
แต่ระหว่างที่รอเพื่อนอยู่นั้นป้าแกมองเห็นว่า
มีหญิงสาวมายืนกอดอกอยู่
จากเรื่องนี้ ชาวบ้านได้เชิญร่างทรงมาประกอบพิธี
เพราะเชื่อเจ้าแม่ออกมาปรากฏกายให้เห็นจริงๆ
คราวนี้มาดูเรื่องราวของสี่เจ้าแม่ตะเคียนแห่งวัดศรีนวรัตน์
บ้านทุ่งเซี่ยว ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่
โดยต้นตะเคียนทุกต้นที่วัดแห่งนี้นั้น
ในระหว่างการขุดเพื่อที่จะนำต้นตะเคียนขึ้นมา
ได้เกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฝนตก และมีลูกเห็บตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของนางไม้หรือนางตะเคียน
ที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนแต่ละต้น
จากเรื่องราวนี้ทำให้ใครหลายคน
ต่างพากันมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนอย่างต่อเนื่อง
ขนาดเท่ากับคนจริงมาถวายรวมสี่นาง
ยืนเรียงรายตามชื่อที่เรียกขานของต้นตะเคียน

และเจ้าแม่ศรีสุดา จนเมื่อฤดูหนาวปีที่แล้ว
เจ้าแม่ทั้งสี่ได้เปลี่ยนชุดไทยมาใส่ชุดล้านนาพร้อมผ้าโพกหัว
แต่ก็เกิดเรื่องฮือฮาชวนขนหัวลุกขึ้นนั่นก็คือ
ผ้าที่ใช้โพกศีรษะของเจ้าแม่จู่ๆก็ถูกนำมาพันไว้ที่คอ
จนเป็นที่น่าประหลาดใจ
ด้านพระลูกวัดที่ทำหน้าที่ดูแลสารเจ้าแม่เล่าว่า
ก็ไม่น่าจะมีใครมาทำเรื่องแบบนี้
เพราะคนในหมู่บ้านต่างนับถือเจ้าแม่ตะเคียนทองเป็นอย่างมาก
ซึ่งก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าแม่ที่เกิดหนาว
แล้วนำผ้าโพกหัวมาพันคอด้วยตัวเอง
และเจ้าแม่องค์สุดท้ายคือเจ้าแม่ตะเคียนแกะสลัก
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่แก้วประกายทอง
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
แกะสลักจากไม้ตะเคียนโบราณที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี

ถือเป็นองค์เจ้าแม่ตะเคียนแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่างทอง
พอหลังจากสร้างเสร็จมีชาวบ้านพบเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์
และเรื่องราวเหนือธรรมชาตินั่นคือ
มีคนมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกปรากฏพบว่ามีสิ่งติดอยู่ในภาพ
คล้ายเป็นดวงวิญญาณคนแก่นั่งอยู่ด้านข้างองค์แม่ประกายทอง
สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากจนทำให้ชาวบ้านมากราบไหว้ขอพร
จากแม่แก้วประกายทองเพิ่มมากขึ้น
และนี่คืออิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่ตะเคียน
ที่ชาวบ้านเคยประสบพบเจอมา
เป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้
ว่าเป็นเรื่องเท็จจริงแต่อย่างใด
เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อ
ที่อยู่คู่กับคนไทยมาแต่ช้านาน
บรรยากาศมันชวนขนหัวลุกจริง

ไม่ใช่ขนลุกแบบอย่างนั้น

กลัวเพราะว่าบางทีเป็นเรื่องราวของความเชื่อ

ใช่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
คือเราไม่ได้มานำเสนอให้คุณผู้ชมงมงายนะคะ

มันมีเรื่องราวของความเชื่อแปลก
แต่ละท้องถิ่นออกมาแตกต่างกันแบบไหนยังไงบ้างเท่านั้นเอง